ส่วนการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งของกลุ่มรัศดร
คือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
บอกว่านัดชุมนุมที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับทุกผู้ชม
คือข้อเรียกร้องของทางกลุ่มรัศดรเนี่ย

การนัดชุมนุมใหญ่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ย
ก็ต้องไปดูวัตถุประสงค์จุดประสงค์ของเขาว่าจะเป็นอย่างไร
แต่วันนี้คือภาพที่ทีมข่าวของเราลงสำรวจพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตั้งอยู่ในเขตดุสิตนะครับ
วันนี้ก็ยังมีการทำงานเข้าออกตามปกตินะครับ
ไม่มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ
สำนักงานอยู่ติดกับถนนสามด้านนะฮะ
มีถนนประชาธิปไตยถนนลูกหลวงและถนนรัชศรีมาตัดกับถนนพิษณุโลกนะครับ
ด้านหลังของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยจะเป็นคลองพดุงกรุงเกษม
มีประตูเข้าออกอยู่หกประตูนะครับ
ประตูนครราชศรีมาประตูพิศนุโลกประตูลูกหลวง

จะเป็นประตูใหญ่ที่ใช้เข้าออกเวลาที่สำนักงานเปิดทำการ ค่ะ
เดิมสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คือวังระดาวันนะครับ
หรือว่าที่รู้จักกันดีในชื่อวังแดง
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดให้สร้างขึ้น
เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตามแบบสถาปัตยกรรมในยุควิกตอเรียแล้วก็วิลล่าอิตาเลียนนะครับ
เคยได้รับรางวัลเป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าด้วยนะครับ
แล้วก็เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศนะครับ
บริเวณสี่แยกวังแดงที่อยู่ห่างเขตพระราชฐานเนี่ยอยู่ระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรนะฮะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสังเกตดูเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสิบหกตัวนะฮะ
ไม่นับรวมกล้องวงจรปิดของสถานีวิทยุกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
แล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบานที่อยู่ในพื้นที่ย่านนั้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปวันนี้นะครับได้คุยกับผู้ที่เขาอยู่รอบสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะฮะ
เกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มราษฎร บอกว่า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนวันพุธหน้าจะมาชุมนุมนะครับ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะครับหลายคนเขาก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไปนะฮะ
เดี๋ยวฟังกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับเกี่ยวกับ ความคิดเห็นของผู้คนที่อยู่แถวนั้นนะฮะ อยากขายอะอยากได้ตังค์ มีส่วนตัวเนี่ยเราขายตรงนี้มาเรียกว่าเกือบเกือบสามสิบปีได้ไหมครับ ได้ได้ คือพ่อแม่ก็ขายของมาก็ก็ไม่มีเขาก็ย้ายไปที่อื่น